ติดตามตื่นฟื้นฝันกับผมทัศนัยโค้ดทองครับคุณผู้ชมครับความเหลื่อมล้ำในสังคมเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกในสังคมไทยมาอย่างยาวนานและทุกวันนี้ก็ยังคงมีอยู่และยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นชัดกับเรื่องของปัญหาการเงินคนไม่สามารถเข้าไปกู้เงินกับสถาบันการเงินของรัฐหรือ
เอกชนได้ เรื่องการเจ็บป่วยก็ไม่สามารถเข้าไปถึงเรื่องของระบบการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพได้พูดง่ายๆครับชีวิตคนรวยคนจนมันต่างกันเหลือเกินที่เห็นชัดที่สุดกับเรื่องของปัญหาการเงินนะฮะคนที่มีอาชีพอิสระคนที่ยากจนต้องการใช้เงินแต่ไม่สามารถไปกู้เงินได้ก็ต้องหันไปหาเจ้าหนี้นอกระบบพอมาเจอกับปัญหาทาง
เป็นปัญหาอาชญากรรมตามมานี่คือเป็นการตอกย้ำว่าความเหลื่อมล้ำนั้นยังคงมีสูงอยู่สูงขนาดไหนให้คุณผู้ชมไปดูข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยเอาเฉพาะปีนี้นะครับเรื่องของการเป็นหนี้เป็นหนี้เสียมากขึ้นเหลือเกินแค่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมาเอาง่ายๆครับในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมามกราคมถึงมิถุนายนมกราคมคนเป็นหนี้ที่ค้างหนี้อยู่เกินเก้าสิบวันมีอยู่หนึ่งล้านเก้าแสนคนแต่มิถุนายนถีบ
แบบนี้ นี่คือบัญชีที่ทำให้เกิดบัญชีหนี้เสียครับ จากมกราคมสองล้านสามแสนราย หรือว่าสองล้านสามแสนบัญชี เป็นสี่ล้านสามแสนบัญชีในเดือนมิถุนายนเพิ่มมาสองล้านนะครับ ส่วนมูลหนี้ครับจากสองแสนล้านบาทเป็นสี่แสนล้านบาทในปีเดียวครับตั้งแต่มกราถึงมิถุนายน นั่นเป็นการตอกย้ำนะครับว่าผลกระทบของโควิดทำให้ประชาชนยังลำบากและยังคง

แล้วเมื่อเข้าไปช่วยเขาอย่างนี้เนี่ยทุกคนจะเข้มแข็งแล้วเขาจะเรียนรู้จากกันและกันแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อชุมชนเข้มแข็งเนี่ยประเทศไทยก็จะไปได้
ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมนอกเหนือจากเรื่องของการเงินแล้วยังมีเรื่องของการศึกษาด้วยมีอีกสองบุคคลที่ออกมาพูดว่าเราต้องให้การศึกษาเด็กๆอย่างเท่าเทียมกันรวมทั้งคนรุ่นใหม่ต้องออกมาช่วยกันแก้ปัญหานี้เพราะประเทศไทยเป็นของทุกคนไปฟังพร้อมกันครับ
โอ้ผมว่าต้องแก้หลายอย่างครับหลายมันมีหลายมิติเหลือเกินทั้งด้านสังสังคมทางด้าน กฎหมายทางด้านเศรษฐกิจนะครับ กฎการบังคับใช้กฎหมายเองก็มีความเหลื่อมล้ำ ใช่ไหมครับดูง่ายๆในเรื่องของระบบสาธารณสุขก็มีการเหลื่อมล้ำในการที่เข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ ไม่เท่ากัน นะครับวิกฤตโควิดที่ผ่านมาก็เป็นตัว แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับ

ขั้นพื้นฐานของการเป็นคนไทยอ่ะมีอะไรบ้างมันเป็นเรื่องที่มันมันละเอียดอ่อนแล้วมันยิบย่อยค่ะมันเหมือนกับเราแตะตรงไหนเราก็จะเจอปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดว่าคุณไปแล้วคุณได้เจอกับปัญหาอะไรบ้างก็ต้องบอกว่ามีทุกจุดแต่เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะมองว่าพอมันมีปัญหาแบบนี้ใครจะเป็นคนที่จะมาแก้ปัญหาได้มันเป็นเรื่องของภาค
หรือเปล่าที่จะต้องทำคือคือมองแบบนี้นะคะว่า มันเป็นมันเป็นปัญหาของทุกคน จริงๆคือมันเป็น มันเป็นปัญหาที่เราทุกคนต้องช่วยกันเพราะว่าในแต่ละมิติอะก็ล้วนแล้วแต่ส่งให้ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบในด้านดีหรือด้านไม่ดีกับสังคมของเราค่ะครับ ของทุกคน ประเทศนี้ ไม่ได้เป็นของใครไม่มีใครเป็นเจ้าของค่ะเราทุกคนที่เป็นคนไทยเป็นเจ้าของประเทศนี้อย่างเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้น
เนี่ย มันน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ เป็นคนไทยเหมือนกัน ได้เวลาที่เราจะตื่น แล้วก็มาช่วยกันขับเคลื่อนให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้า ได้อย่างสวยงามมากกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ สองท่านนี้ครับคุณเศรษฐาและคุณไดก็เป็นอีกสองบุคคลที่เป็น guest speaker หรือว่าเป็นวิทยากรครับที่จะมาร่วมพูดคุยกันในงานใหญ่ประจำปีของไทยรัฐนะครับไทยรัฐกรุ๊ปของเราผนึกกำลัง
และมาร่วมหาทางออกให้กับประเทศที่น่าจะดีขึ้นกว่าวันนี้
พรุ่งนี้วันจริงแล้วติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวี
วันนี้ผมทัศนัยโค้ดทองลาไปก่อนสวัสดีครับ